ต่อกันที่เรื่องราวของนักฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะ

ก็ได้รับเลือกจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะคะ
ให้เข้าร่วมในโครงการพูดให้กำลังใจทุกคน
ที่อยู่ในช่วงวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ

และบุคลากรของวงการกีฬาเอเชียมาส่งกำลังใจค่ะ
รวมถึงช่วยรณรงค์ในการทำงานของ
บุคลากรทางการแพทย์สำหรับต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ

ตอนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับคนทุกคนทั่วโลก

เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้
ด้วยการหมั่นล้างมือและเว้นระยะห่างจากกันและกัน
แล้วก็โปรดฟังคำแนะนำของชาติตัวเอง

ซึ่งเราทุกคนต้องเผชิญเรื่องเหล่านี้ไปร่วมกันค่ะ
ก่อนหน้าจะเป็นกวินธรรมศาจานันทร์
ก็มีอาเกียรานิชิโนกุญสือทีมชาติไทย

ที่เคยถูกให้เข้าร่วมโครงการแคมเปญ